หิวใช่ไหมขอดูข้อความที่คุณผู้ชมส่งมาหน่อยว่ามีอะไรให้กินบ้าง

ปลาแดกบองข้าวเหนียวแซ่บหลายด้วยจ้า

ยังมีอีกเยอะเลยพวกเมนูตามสั่งเยอะนะคะ

ดูข้อความหน่อยกะเพราไก่ไข่ดาวอาหารสิ้นคิดนี่มาเยอะมากเลยนะ
กะเพราหมูใส่เห็ดไข่เจียวหมูสับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูเดิมนะ
คุณนิวนาวคุณชนะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไปร้านอาหารแล้วไม่รู้จะสั่งอะไรเนี่ย
เห็นแต่เมนูเดิมวันนี้เมนูเพียบเลยมานำเสนอไปดูกันจ้า
อะดูค่ะดูคุณดูค่ะที่ติดอยู่ตามข้างฝาเสาไฟประตูมุ้งลวดกรงเหล็กอะไรเนี่ย

เมนูอาหารล้วน

รู้แน่นอนว่าจะกินอะไรดีนะจ๊ะเพราะว่าเมนูเยอะขนาดนี้
มีตั้งแต่เป็นเล่มเป็นแผ่นเป็นใบปลิวโบชัวผ้าใบอะไรมาหมด
ดีไม่ติดตรงตูดกระทะก้นกระทะด้วย
มันต้องมีสักอย่างแหละที่ทำให้คุณผู้ชมอยากกิน
ต้องดูกันไปนะมีเวลาสักวันหนึ่งก็อ่านไปครึ่งวัน
หิวแล้วค่อยสั่งกันก็ได้เหมือนกันนะคะ
ยันซอกพัดลมแล้วค่ะตอนนี้
นี่เป็นร้านอาหารตามสั่งของร้านกุ๊กนิด
ร้านกุ๊กนิดเนี่ยนะคะเจ้าของชื่อว่านายสานิทหมวดสันเทีย
หรือว่ากุ๊กนิดนั่นแหละร้านกุ๊กนิดขึ้นชื่อด่งดังมีเมนูให้เลือกสรร
ราวหนึ่งพันเมนูเลยทีเดียวคุณค่ะ
คุณลองเดินนับสิคุณชนะถ้าคุณไม่เชื่อ
ท่านโดนเดินนับนี่ก็ทั้งวันก็ไม่หมดล่ะครับ
หิวก่อนใช่ไหมแล้วที่เรียกว่ากุ๊กนิดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเอง
เพราะว่าคุณพี่เขาเคยเป็นกุ๊กในร้านอาหารมาก่อน
ก่อนที่จะมาเปิดร้านเป็นของตัวเองนะคะ
พอมาเปิดร้านเนี่ยก็นำทักษะระดับกุ๊กมาดัดแปลงกับอาหารบ้าน
บ้านอย่างอาหารตามสั่งแบบนี้มีการจัดจานตกแต่ง

เห็นไหมคะคือมีวิธีการจัดจานด้วยนะ
คนกินก็อิ่มท้องนะฟินด้วยนะ
กินอาหารที่มันดูสวยงามพิถีพิถันแล้วก็อร่อยนะคะ
ส่วนที่ต้องมีเมนูเยอะแยะขนาดนี้
นิดเขาบอกว่าไม่อยากให้ลูกค้าทานอาหารซ้ำจำเจ

ก็เลยชอบคิดเมนูใหม่ไอเดียใหม่ออกมาตลอดเลย
ใครอยากจะไปลองเลือกลองชิมเมนูของกุ๊กนิดเนี่ยนะคะ
ทางเข้านี่เมนูที่เต็มไปหมดเลยนะ คุณก็พูดไปแค่นั้นก็เยอะลายตาแล้วแต่ว่าเลี้ยวไปอะกินเมนูนี้ก็ง่ายขึ้น แต่จริงๆพอมีเยอะโอ้ยนี่ก็อยากกินอันนี้ก็อยากกินอันนี้ก็อยากกินอยากกินอยากกินเอาอะไรดีเนี่ยปัญหาอีกแล้วสาวๆ
เรื่องของเรื่องนะเมนูเยอะก็ดีนะครับแต่ว่าพอไปสั่งแล้วเนี่ยอย่าไปช่วงที่ของเขาหมด
เคยไปร้านอาหารตามสั่งแล้วก็บอกว่าจะไปซื้อผัดกะเพราเอาผัดกะเพราหน่อย
ไม่มีข้าวผัดได้ไหมไม่มีหมูหมดสุดท้ายนะครับเอางั้นกินไข่เจียวแล้วกัน

ข้าวไข่เจียว สุดท้ายกลายเป็นว่าเราไม่ได้สั่งเขาก็สั่งให้เรากิน หมดไม่มีไม่มี
จริงไม่มีคือไม่มีขายแล้วปิดแล้วมาทำไมตอนนี้
ไปให้ถูกเวลามาให้ถูกเวลาด้วยเพราะว่าเนี่ยร้านนี้เขาก็ปิดทุกวันอาทิตย์นะ
มีช่วงเบรกด้วยนะเมื่อกี้เห็นป้ายบอก